คือเมื่อคืนวันที่สิบสามพฤษภาเนี่ยคุณป้าท่านหนึ่งแกเสียชีวิต
ทีแรกตำรวจไปเห็นเฮ้ยหรือว่าโจรโจรขึ้นบ้านหรือเปล่า
แล้วก็มาฉกทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณป้าจนเสียชีวิต
ไปไปมามาเรื่องมันเรื่องมันแดงครับความแตก
เพราะว่าธนาคารมีส่วนมาเกี่ยวข้องด้วย

นี่ต้องชื่นชมธนาคารไหวพลิบดีนะ
โดยตำรวจภูทรจังหวัดเพชรชบุรีครับ
จับกลุ่มตัวนางสาวจันทิมาอายุ ยี่สิบหก ปี
นางสาวจันทิมาก่อเหตุฆ่านางตีแทร่ผู้
อายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นป้าของผู้ก่อเหตุ
โดยนางตีเนี่ยโดนฆ่าเสียชีวิตในบ้านพักตะบนท่าแรงอำเภอท่ายางครับ
คืนวันที่สิบสามพฤษภา แล้วนางสาวจันทิมาที่ก่อเหตุก็หลบหนีไปซ่อนตัว
อยู่ที่ตำบลท่าไม้รวกอำเภอท่ายาง
สภาพศพทางขวานะครับสภาพศพของนางตีนอนหงายเสียชีวิต
บนที่นอนที่คอก็มีรอยเขียวช้ำหน้ามีบาดแผล ลิ้นป้าเขาจุกปาก
ด้วยเสื้อโดนถลกขึ้นมาที่คอผ้าถุงก็หลุดออกจากตัว ใกล้ใกล้กัน
ระบุว่า ป้าตีเนี่ยเสียชีวิตผิดธรรมชาติอาจจะเกิดการขาดหายใจ
ขาดอากาศหายใจนะครับหรือว่าอาการบาดเจ็บ โดยนางสาวจันทิ
มาผู้ก่อเหตุหลังโดนจับได้ก็สารภาพเลยครับว่าเธอเป็นคนลง
มือฆ่าป้าตีเอง สาเหตุเนี่ยมาจากตัวเองเอาใบมอบฉันทะของ
ธนาคารมาหลอกให้ป้าตีเซ็นชื่อมอบฉันทะให้ แล้วก็นำ ค่ะ
แบงค์ครับสมุดธนาคารและ บัตรประชาชนของป้าตีไปเบิก
เงินกว่าสองแสนจะนำมาใช้หนี้เงินกู้รายวันของตัว เองนะ แต่ ค่ะ อ่าอ่าฮะ
นางจันทิมาเนี่ยหลอกให้ป้าเซ็นชื่ออยู่หลายครั้ง ป้าเซ็นสิ
ป้าเซ็นสิ จนผิดสังเกตครับแล้วคนหลายครั้งจนผิดสังเกตเหรอคะ
ที่จับสังเกตได้ก็คือพนักงานธนาคาร เนี่ยถึงบอกว่าต้องชื่นชม
จริงนะ พนักพนักงานธนาคารเนี่ยสงสัยก็เลยถามกับป้าตีนี่แหละ
สุดท้ายความเลยแตกครับ พอป้าตีรู้เรื่องก็เลยมีปากเสียง
กับหลาน แล้วระหว่างทางที่ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพาป้าตี
ไปทำธุระเนี่ยป้าตีทวงตังค์ครับทวงตังค์จากนางจันทิมา
แล้วก็ด่าทออย่างรุนแรงเลย เมื่อกลับบ้าน นางสาวจันทิมา
บันดาลโทษะครับ ผลักป้าตีล้มลงที่พื้นบ้าน ขึ้นไปคร่อมบน
ตัวแล้วก็บีบคอ บีบจนป้าตีเนี่ยแน่นิ่งไปเลย หลังจาก
คนก่อเหตุลากร่างป้าตีไปนอนบนเตียงแต่ตอนนั้นป้า
ตียังไม่ตาย ป้าตีรู้สึกตัวพยายามจะลุกขึ้นมา นางสาว
จันทิมาใช้ท่อนไม้ยาวฟาดซ้ำไปที่หน้าสามครั้ง แล้ว โอ้โหโหดมาก
ก็เอาหมอนเนี่ยนะฮะอุดจมูกป้าตีจนสิ้นลมหายใจไปครับ เนี่ยจังหวะ
ทำแผนนะครับ จากนั้นเนี่ย นางสาวจันทิมา พยายาม โอ้ทำได้ยังไงเนี่ย
จะกลบเกลื่อนนะจัดฉากเลยถลกเสื้อแล้วก็ผ้าถุงของป้าตี
งมุ้งคลุมเอาไว้นำไม้ไปงัดหน้าต่างเพื่อให้เข้าใจว่าอ๋อ
โดนงัดแงะเข้ามา ให้ดูว่าเหมือนมีขโมยปีนเข้าหน้าต่าง
ชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าป้าตี แล้วเจ้าตัวก็หลบหนีไปครับ แถม ค่ะ
ก่อนหลบหนียังขโมยเงินสดไปด้วยนะ ป้าตีเนี่ยมีเงินอยู่
กระเป๋าสามหมื่นนางสาวจันทิมาคนก่อเหตุก็เอาไปด้วย
ครับ ตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา จากนั้นก็นำตัว
ส่งพนักงานสอบสวนสพท่ายางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา คำว่าผู้ อื่นนั่น คือป้าของตัว เอง นะคะคนไทยหรือ ต่างชาติ เขา เลือกเหยื่อตั้งแต่ต่าง ชาติ แล้ว